เพราะว่าตอนเราถ่ายเนี่ยเราก็ ถ่ายนาน
แล้วก็คือคนเล่นก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
เพราะว่าก็ก็เล่นกันก็เล่นไปตามบทนะครับ
ก็คิดว่าเออก็คงจะก็คงจะสนุกแหละ

หรือเอาไปล้อเลียนเรื่องคำพูดหรือท่าทางทุกอย่างนะครับ
คือแบบว่าเออเป็นคนพูดจาแรปจริงๆ

พูดแรปใส่นางเอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ ยาก ยากไหมก็ต้องท่องแบบ โบราณด้วย

เพราะบางทีมันต้องพูดคำที่เราไม่เคยใช้แล้วก็บางทีกลับหน้ากลับหลังอีกครับ
แบบบางทีไม่ใช่พูดแบบตามปัจจุบันอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างที่เห็นกันก็คือพูดไม่เว้นวรรคอะ
บางทีมันเป็นคนเหมือนแบบเขาเป็นคนแบบปาก เป็นคนตรงแหละว่าง่าย
คือคนตรงมันก็เลยจะดูปากจัดก็คือพูดอย่างที่ใจคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาพูดไปก็อย่างที่เห็นนะฮะไม่เว้นวรรคเลยครับ
กระแสข้างนอกของเราเป็นไงบ้างคะเวลาไปไหนมาไหน เอ่อ
ตอนนี้ก็เรียกท่านหมื่นหมดเลยฮะจากเมื่อก่อนเรียกคุณชาย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่เรียกคุณชายแล้วฮะก็เรียก พี่หมื่นบ้าง
มาณนั้น สาวๆเยอะขึ้นไหมคะเห็นในเพจต่างๆมีการ
จองตัวเยอะมากอะไรเงี้ย ก็ ก็เยอะนะครับ
เรื่องนี้ก็ เขาก็บอกว่าเหมาะสมดูแล้วแบบ ฟินบ้าง
ดูแล้วแบบเหมือนคนในยุคนั้นอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ผมก็ดีใจนะครับ
ตัวพี่โป๊ปเอง มีแฟนคลับใหม่ ๆ เข้ามามั่งไหมจากเรื่องนี้
มีฐานแฟนคลับเรากว้างขึ้นไหมคะ?
ผมก็เห็นหน้าใหม่ๆก็เยอะครับ

ตามมาจากคุณชายก็จำหน้าได้
แต่ว่าบางคนใหม่ ๆ เข้ามาเราก็เออ

คนใหม่ ประมาณนั้น แฟนแฟนคลับเบลเทมาหาเราบ้างไหมฮะ

ก็คือ เบลเขาจะมี

แต่เขาก็แฮปปี้กับละครที่ที่เบล

เวลาเราลงลงไอจีหรืออะไรอย่างนี้
กว่าละครเยอะ ก็ดีครับอ่านสนุกดีเพราะผมไม่เล่น Twitter ไง

ก็แค่ว่ารู้สึกว่าเออถ้าเล่นแล้ว
เล่นเรื่องนี้แล้วคนชอบเอ่อคนชอบเรื่องเราก็รู้สึกว่าเราทำหน้าที่นักแสดงคนหนึ่งในในเรื่องนั้นสำเร็จ
แต่เรื่องนี้ทำให้ เนี่ยล็อตเนี้ย ทั้งเงินปากผีทั้งเอ่ออะไรนะของบอม ชั่วโมงต้อง มนเนี่ย เออชั่วโมงต้องมน
ก็คือแบบดีหมดเลย
ก็เจอนายก็แบบยิ้มแล้วก็เออแบบว่าเออดีใจนะครับที่แบบว่าละครเราแบบเออกลับมาทำให้สนุก

โดยเฉพาะเรื่องของผมเนี่ยเหมือนกับว่า
วัยรุ่นดูอะแล้วเขาก็แฮชแท็กกัน
มันกลายเป็นแบบว่า คือถ้าทำบททำเรื่องแล้วมันสนุกกับวัยรุ่นเนี่ย

แกก็ชมมาครับว่าเออละครสนุกนะขอบคุณนะอะไรที่ที่แบบว่า เอ่อทำให้ละครแบบเรตติ้งดี
ก็ชมทั้งพี่หน่องทั้งทุกคนนักแสดง
อะไรนะฮะ ว่ามีการแปลเป็นซับจีนด้วย
เขาก็เหมือนกับออนใกล้กับเราเลย

เพจต่างๆก็ลงว่าแบบ ไปดังถึงจีน
เอายังไงก็ได้ครับผมก็ ยังไงผมก็ ให้คนไทยดูก็มีความสุขก็โอ เคแล้ว ยังไม่มีครับไม่มี มีงานจีนติดต่อมาไหม
ก็ดีครับก็นักแสดงหลายคนก็ไปจีนเยอะนะครับไปดังที่จีนเยอะครับ

เริ่มก้าวเข้าไป ในจีนได้
เคยเห็นนักแสดงในช่องได้
เยอะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าถอดบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ประมาณสามเดือนก่อนก่อนเปิดกล้อง
นะครับ แล้วก็ก็เรื่อยๆเลยก็คือทำมาเรื่อยๆ

เพราะเรื่องนี้ถ่ายปีกับอีกแปดเดือน
จนทุกวันนี้ก็ยังกินแบบเก่าอยู่เพราะว่ามันชินไปแล้ว
แสดงว่าเราต้องขอผู้กำกับว่าลดเรื่องถอดเสื้อลงมาหน่อย
ใช่ก็บอกพี่ใหม่นี่โป๊ปเองเห็นใจโป๊ปหน่อย อะไรประมาณเนี้ย

ใครจะนมสตรอเบอรี่ล่ะ
เจอแล้วแอบผิดหวังไม่เห็น สีชมพูอะไรอย่างนี้ อ๋ออ๋อ
ต้องไปดูคนอื่นแล้วฮะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะก็มันก็
มันก็แล้วแต่กรรมพันธุ์มั้งไม่รู้เหมือนกัน

ไม่ ค่อยอะไม่ค่อย ไม่ค่อยถอดเสื้อไม่ถนัดเรื่องถอดถอด เสื้อ
ค่อยอยากถอดเสื้อเท่าไหร่ครับก็ก็ ไม่ไม่ไม่มั่นใจใน
ไม่ค่อยมั่นใจ เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในในสรีระตัวเองเท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าบางภาพที่มันดูโอเคก็ก็ก็โอเคนะก็ลงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้งานรุ่งหัวใจเป็นไงบ้างคะจ๊ะโป๊ป
หัวใจก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับผม ไม่มี อืมอืม ไม่มี

คือยังไม่มีคนคุยหรือยังไงโฟ ไม่
ไม่เชิงไม่มีคนคุยหรอกก็มีแต่เพื่อนๆแหละครับ
ไม่ไม่ได้มีใคร มีสาวๆคุยอยู่เหมือนกันแหละถ้าแบบ
ก็ต้องมีบ้างก็ต้องมีคนที่แบบเราคุยคุยกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
จะมีโอกาสพัฒนาได้ยังพี่โป๊ปแบบถามหลายรอบยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนเลยเออ
ยังครับยังไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวก็ทำงานไปก่อนแล้วกันแล้วก็
เดี๋ยวถ้ามันใช่คนนั้นก็คงจะใช่อะครับ
ครับผม โอเคครับ โอเคนะ คะค่ะ

พี่เอาไหม ขอถ่ายรูปก่อน ลง แต่ไม่ได้

พี่โป๊ป ชวน

ถ่ายนานแล้วก็คือคนเล่นก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าก็
ก็เล่นกันก็เล่นไปตามบทนะครับ
ก็คิดว่าเออก็คงจะก็คงจะสนุกแหละ
แต่ก็ไม่คิดว่าคนจะเอาไปพูดหรือเอาไปล้อเลียนเรื่องคำพูดหรือท่าทางทุกอย่างนะครับ
ทีมงานตอนนี้ ในบอดแคสต์ก็ดีใจ

จริง ๆ แล้วแบบผมคิดว่ามีซีนเดียวนะ

อ้าว แรปแรปอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
คือแบบว่าเออเป็นคนพูดจาแรปจริงๆผมยังลืมเลย

มันมีซีนไหนบ้างที่แบบว่าพูดแรปใส่นางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ยากไหมก็ต้องท่องแบบ โบราณด้วย ยาก
ยากมากครับเพราะบางทีมันต้องพูดคำที่เราไม่เคยใช้
แล้วก็บางทีกลับหน้ากลับหลังอีกครับ
แบบบางทีไม่ใช่พูดแบบตามปัจจุบันอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างที่เห็นกันก็คือพูดไม่เว้นวรรคอะ
บางทีมันเป็นคนเหมือนแบบ เขาเป็นคนแบบปาก
เป็นคนตรงแหละว่าง่ายคือคนตรงมันก็เลยจะดูปากจัด
ก็คือพูดอย่างที่ใจคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลาพูดไปก็อย่างที่เห็นนะฮะไม่เว้นวรรคเลยครับ
กระแสข้างนอกของเราเป็นไงบ้างคะเวลาไปไหนมาไหน เอ่อ
ตอนนี้ก็เรียกท่านหมื่นหมดเลยฮะ
จากเมื่อก่อนเรียกคุณชายเดี๋ยวนี้ก็ไม่เรียกคุณชายแล้วฮะก็
เรียก พี่หมื่นบ้างพ่อเดชบ้างพี่ขุนบ้าง ท่านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ นั้น แฟนคลับ สาวๆเยอะขึ้นไหมคะเห็นในเพจต่างๆมีการจองตัวเย้ อะมากอะไร อย่างเงี้ย โอก็เออ
ก็เยอะนะครับเรื่องนี้ก็ เขาก็บอกว่าเหมาะสม
ดูแล้วแบบ ฟินบ้างดูแล้วแบบเหมือนคนในยุคนั้นอะไรอย่างนี้ครับ

ก็คิด ตัวพี่โป๊ปเองมีแฟนคลับใหม่ ๆ เข้ามาบ้างไหมจากเรื่องนี้?
มีฐานแฟนคลับเรากว้างขึ้นไหมคะ?
ผมก็เห็นหน้าใหม่ๆก็เยอะครับก็เข้ามาเยอะที่แบบบางที
บางคนก็ตามผมมาตั้งแต่ ดอกส้มสีทองก็เราก็จำหน้าได้
ตามมาจากคุณชายก็จำหน้าได้แต่ว่าบางคนใหม่ๆเข้ามาเราก็เออ

ไม่ส่วนใหญ่เขาก็จะเขาก็จะเหมือนกับต้อนรับเราด้วยอย่างนี้มากกว่าครับ
แต่เขาก็ happy กับละครที่ที่เบลเล่น
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพิ่มไหมแต่แต่ก็คือคอมเมนต์ก็เยอะแบบ
พอเวลาเราลงลงไอจีหรืออะไรอย่างเงี้ยคนก็จะมาเม้นเกี่ยวกับละครเยอะ
ก็ดีครับอ่านสนุกดีเพราะผมไม่เล่น Twitter ไงผมก็จะอ่านพวกคอมเมนต์
ไม่รู้อันนี้ก็คือผมก็เป็นนักแสดงอะก็
ก็แค่ว่ารู้สึกว่าเออถ้าเล่นแล้ว เล่นเรื่องนี้แล้วคนชอบ
คนชอบเรื่องเราก็รู้สึกว่าเราทำหน้าที่นักแสดงคนหนึ่งในในเรื่องนั้นสำเร็จ

เรตติ้งดีมากเลยครับ โอ้โห ดีใจมาก
เพราะว่า ช่วงนี้คือ ละครค่อนข้างที่จะแบบซบเซาหน่อยนะ
ก็แต่เรื่องนี้ทำให้ เนี่ยล็อตเนี้ยทั้งเงินปากผีทั้งเอ่ออะไรนะของบอม
ชั่วโมงต้อง มนเนี่ย ก็คือแบบดีหมดเลย ชั่วโมงต้องมนนะ
ก็เจอนายก็แบบยิ้มแล้วก็เออแบบว่าเออดีใจนะครับที่แบบว่าละครเราแบบ
เออกลับมาทำให้สนุกแล้วคนดูแบบติดตาม
โดยเฉพาะเรื่องของผมเนี่ยเหมือนกับว่าวัยรุ่นดูอะแล้วเขาก็แฮชแท็กกัน
มันกลายเป็นแบบว่า คือถ้าทำบททำเรื่องแล้วมันสนุกกับวัยรุ่นเนี่ย

เห็น ว่ามีการไป แสดงว่าผู้ใหญ่เรียกไปชมจริงๆ

แกก็ชมมาครับว่าเออละครสนุกนะขอบคุณนะอะไรที่
ที่แบบว่า เอ่อทำให้ละครแบบเรต

เห็นว่ามีการไปแปลเป็นซับจีนด้วยใช่ไหมคะพี่ โป๊ปเห็นว่ามีการแปลเป็นซับจีนด้วย อะไรนะฮะ

เหมือนกับเขา เอาไปเป็นเหมือนในเว็บในในเพจของจีน
เขาก็เหมือนกับออนใกล้ๆกับเราเลย

เพจต่างก็ลงว่าแบบ ไปดังถึงจีน
ผมก็ ยังไงผมก็ ให้คนไทยดูก็มีความสุขก็โอเคแล้ว
ยังไม่มีครับไม่มี ถ้ามีก็เดี๋ยวไปเรียนภาษาจีนก่อน ถ้ามี ถ้ามีถ้ามีมา ถือว่าไปเปิดตลาดจีนเนาะ เออ ก็ดีครับก็นักแสดงหลายคนก็ไปจีนเยอะนะครับ
ไปดังที่จีนเยอะครับ ถ้าเรื่องนี้หรือช่องสามเริ่มก้าวเข้าไป ในจีนได้ ผมว่าก็ ผม
Happy นะครับเออเห็นนักแสดงในช่องได้
ถอดส้งถอดเสื้อหลายคน แบบโป๊ปน้อยไป ถอดเสื้อ เนี่ย ก็ ผมก็จริ

ผมถอดเยอะทางทางผู้กำกับนะพี่ใหม่อะเขาก็
คือเรื่องจริงๆคนสมัยก่อนเขาก็จะถอดเสื้อตลอดแหละแต่
ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
บางทีก็อาจจะกินเยอะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าถอดบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ประมาณสามเดือนก่อนก่อนเปิดกล้องนะครับ
แล้วก็เรื่อยเลยก็คือทำมาเรื่อยคุมอาหารมาประมาณเกือบสองปี
เพราะเรื่องนี้ถ่ายปีกับอีกแปดเดือน เนี่ยจน
ทุกวันนี้ก็ยังกินแบบเก่าอยู่เพราะว่ามันชินไปแล้ว
ฮะประมาณ แสดงว่าเราต้องขอผู้กำกับว่าลดเรื่องถอดเสื้อลงมาหน่อย

บอมบอมมาแซวบอก
ผิดหวังไม่เห็น สีชมพูอะไรอย่างนี้ อ๋ออ๋อ

มันก็แล้วแต่กรรมพันธุ์มั้งไม่รู้เหมือนกัน

เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในในสรีระตัวเองเท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าบางภาพที่มันดูโอเค
ก็ก็ก็โอเคนะก็ลงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงนี้งานรุ่งหัวใจเป็นไงบ้างคะจ๊ะโป๊ป
หัวใจก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรครับ
ก็ยังเหมือนเดิมครับผม ไม่มีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอืมไม่มีไม่มีคน

คือยังไม่มีคนคุยหรือยังไงโฟ ไม่
ไม่เชิงไม่มีคนคุยหรอกก็มีแต่เพื่อนๆแหละครับ

มีสาวๆคุยอยู่เหมือนกันแหละถ้าแบบ

จะมีโอกาสพัฒนาได้ยังพี่โป๊ปแบบ

เพราะว่าเดี๋ยวก็ทำงานไปก่อนแล้วกันแล้วก็
เดี๋ยวถ้ามันใช่คนนั้นก็คงจะใช่อะครับ
ครับผม โอเคครับ พี่บอลมาแทน ค่ะ ใครเอาไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาไหมพี่เอาไหม ได้อะ ลง ขอถ่ายรูปก่อน
ไม่ได้ฝึกหนักพิษกล้าม ฟิตกล้ามน้ำหนักลง ตรงนี้นะคะพี่
โตมีอะไร

พี่ชมนะ